เรามาติดตามความคืบหน้ากรณีผู้ชายคนหนึ่งนะครับ
ก็กลายเป็นศพฮะถูกจับใส่กุญแจมือไพ่หลังแล้วก็ถูกยิง
เอาศพมายัดอยู่ในท่อระบายน้ำ
เพื่อเป็นการอำพรางศพนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราช
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องช่วยกันแล้วฮะนำศพของชายปริศนาเนี่ย
ออกมาจากท่อระบายน้ำโดยใช้เชือกมัดที่ข้อเท้า
ลากศพออกมาจากใต้ท่อระบายน้ำก่อนจะนำขึ้นมาไว้ที่ริมตลิ่งนะครับ
โดยจุดดังกล่าวเป็นทางเข้าที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำ
คลองท่าเรือหัวตรุษที่หมู่หนึ่งตำบลท่าเรืออำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
โดยมีตำรวจภูทรชะเมาแล้วก็แพทย์เข้าตรวจสอบทันทีนะครับ
ศพที่พบพบว่าเป็นชายอายุประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี
ตัดผมเกลียนแล้วก็ไว้ผมยาวด้านหลังไทยทอยนะฮะ
มีรอยสักเต็มแผ่นหลังเลยเป็นรูปเสือคาบดาบ
แล้วก็รูปมังกรนะครับแล้วก็เป็นรูปใหญ่แมงมุม
แต่ว่าสภาพศพอืดแล้วนะฮะลอยอืดอยู่ในท่อระบายน้ำครับ
ชุดกีฬากางเกงขาสั้นสีดำแถบส้มขาวแล้วก็เสื้อแขนสั้นสีเขียวแขนดำนะครับ
สภาพศพที่น่าสนใจที่ตำรวจได้ตรวจสอบนะฮะ
ก็พบว่าศพถูกใส่กุญแจมือไพ่หลังเอาไว้มีรอยกระสุนปืนไม่ทราบชนิด
ยิงเข้าที่ศีรษะลักษณะถูกจ่อยิงในระยะเผาขนหนึ่งนัดนะครับ
ไม่มีหลักฐานใดในตัวผู้ตายอีกคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วอย่างน้อย สามถึงสี่ วัน
ตอนที่มีชาวบ้านมาพบแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
โดยชาวบ้านที่พบศพเป็นคนแรกนะฮะก็เล่าให้ฟังนะครับ
บอกว่าได้ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงจุดเกิดเหตุนี่แหละฮะ
เหลือไปเห็นวัตถุสีเขียวอยู่ไกล
ปลายตาเหลือไปเห็นวัตถุสีเขียวอยู่ในท่อน้ำเนี่ยนะครับ
ก็คิดว่าเป็นสุนัขตายนะคุณ
ซึ่งนึกว่าเป็นซากสุนัขตายลอยน้ำมา
ทีนี้ครับเขาเลยขี่รถไปจอดดูใกล้ดีกว่า
ตอนนั้นแหละฮะพอส่องดูใกล้แล้วพังงะเลยครับ
สิ่งที่เห็นมันไม่ใช่สุนัขนะฮะไม่ใช่ซากสุนัข
เป็นขาของมนุษย์ลอยอยู่ในท่อ
รีบไปบอกผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบนะครับ
ก็พบว่าเป็นศพคนจริงด้วยนะฮะ

ชาวบ้านที่พบศพคนแรกบอกว่าไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
คาดว่าน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่นะครับ
เรื่องต้นตำรวจสันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะเป็นคนนอกพื้นที่
ถูกอุ้มมาจากที่อื่นโดยใส่กุญแจมือไพ่หลังไว้
เพื่อไม่ให้ขัดขืนก่อนจะนำมายังที่เกิดเหตุ
แล้วก็จ่อยิงเผาขนจนเสียชีวิต
จากนั้นคนร้ายก็นำศพไปยัดไว้ในท่อระบายน้ำเพื่ออำพรางนะครับ
ส่วนคนร้ายน่าจะมีมากกว่าสองคน
โดยใช้รถยนต์เป็นภาษณะสำหรับในการก่อเหตุครั้งนี้
ตอนนี้ตำรวจของนครศรีก็จะเร่งสืบสวนสอบสวน
ว่าผู้ตายเป็นใครแล้วก็หาสาเหตุของการถูกฆ่าครั้งนี้ด้วย
ก็เป็นข่าวใหญ่เหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นที่นครศรีธรรมราชนะฮะฆ่าอำพรางศพนะครับ
ส่วนที่เลยค่ะก็เกิดเหตุคนกรีดยางเนี่ยถูกตีที่บริเวณท้ายทอย
แล้วคนร้ายเนี่ยนะก็ลากเอาไปเหมือนกับจะไปอำพลางศพ
คุณผู้ชมเอาไปทิ้งที่ท่อซ่วมคือลักษณะคอเนี่ย
ยังพาดท่อซ่วมอยู่เลยอะค่ะแต่ว่าคนเจ็บคนนี้เขายังไม่ตายนะ
พยายามตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ทีนี้ตอนนี้ก็ต้องไปตามหาแหละ
ว่าคนที่มาทำร้ายเนี่ยคือใครตำรวจเขารู้เบาะแสแล้วนะ
อยู่ระหว่างการตามตัวคนเจ็บอยู่นี่เป็นเหตุการณ์ชิงทรัพย์
แล้วก็ทำร้ายคนกรีดยางทำให้คนกรีดยางได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
จุดที่เกิดเหตุอยู่ที่หลังบ้านกลางสวนยาง
ห่างจากหมู่บ้านติ้วน้อยที่อำเภอเมืองเลยประมาณสองกิโลเมตร
จุดที่เกิดเหตุคุณผู้ชมบ้านหลังเมื่อกี้เป็นบ้านปูน
งหลังคาสังกษีชั้นเดียวอยู่กลางสวนยางพาราเลยค่ะ
คนนี้คือคนเจ็บญาติพี่น้องเนี่ยเขาเอาคนเจ็บที่ถูกตีที่ท้ายทอยเนี่ยนะ
มาอยู่ที่บ้านแล้วดูสิสภาพคือคอบวมปากมีเลือดออก
หลังจากนั้นก็ต้องนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
คนเจ็บคนนี้คือนายอานนท์นามาใหม่อายุสามสิบสองปี
เป็นชาวอำเภอเมืองเลยนะคะแล้วที่หลังบ้านเนี่ย
มันมีเป็นเหมือนกับท่อปูนซีเมนเป็นท่อซ่วมอะค่ะ
ลึกประมาณเมตรหนึ่งมีฝาท่อเปิดอยู่
เมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็น แล้วดูเนี่ยไม่เจอร่องรอยการต่อสู้
ไม่มีอาวุธตกอยู่ในที่เกิดเหตุเลยนะนี่นี่ท่อนี้เลยค่ะคุณผู้ชม
ก็ที่จอดอยู่ที่ชายคาบ้านเนี่ยมันหายไป
ก็เลยต้องไปถามเพื่อนของคนเจ็บเนี่ยนะคะ
คือนายภูวรินพักมีอายุยี่สิบสองปีเล่าให้ฟัง
บอกว่าตีหนึ่งเข้าสู่วันที่สองกันยายนก็คือเมื่อวานนี้เนี่ยนะ
นายอานนท์กับเพื่อนเนี่ยได้ไปกรีดยางในสวนยางพารา
ตรงจุดที่เกิดเหตุ จนถึงหกโมงเช้าเลยค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยพากันกลับมามานั่งดื่มเหล้าที่ม้าหินอ่อน
อยู่ที่ชายคาหลังบ้านแล้วก็มีรถมอเตอร์ไซค์ของนายอานนท์
คนเจ็บเนี่ยจอดอยู่หลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไป
ทีนี้ ต่อมาเนี่ยนะคะตัวนายวิรัตที่เป็นเพื่อนอีกคนนึงเนี่ย
ที่ไปกรีดยางด้วยกันมาหานายอานนท์ที่บ้าน
แต่ก็ไม่เจอก็เลยมาถามนายภูวรินว่าเห็นไหม
อานนท์ไหมซึ่งตอนนั้นเนี่ยตัวนายภูวรินก็ไม่รู้อะ
ว่านายอานนท์เนี่ยไปไหนจนมีชาวบ้านมาบอกบอกว่า
อานนท์นอนหงายคอพาดท่อซ่วมได้รับบาดเจ็บสาหัส
ทีนี้เพื่อนก็เลยต้องรีบวิ่งมาดูตอนนั้นเนี่ยนะคะ
ตัวนายอานนท์เนี่ยพูดได้เล็กน้อยบอกแค่ว่ามีคนมาตีที่ไทยทอย
เพื่อนก็เลยต้องรีบอุ้มมานอนที่แคร่ไม้ไผ่
โทรแจ้งญาติโทรบอกตำรวจนำตัวนายอานนท์ส่งโรงพยาบาล
ส่วนรถมอเตอร์ไซค์ของนายอานนท์เนี่ยนะมันหายไปค่ะคุณผู้ชม
ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยเดินทางไปที่โรงพยาบาลเลย
โรงพยาบาลนี้นายอานนท์รักษาตัวอยู่ก็ไปเจอพี่สาว
ไปเจอน้องสาวของนายอานนท์เนี่ยมาเฝ้าดูอาการอยู่
เลยคุยกับน้องสาวชื่อว่านางสาวนันทิดาอ้องแสนคำอายุ ยี่สิบเก้า ปี
น้องสาวก็เล่าให้ฟังบอกว่าประมาณแปดโมงเนี่ย
โทรหาโทรหาพี่ชายแล้วก็ถามว่าอยู่ที่ไหน
แล้วพี่ก็บอกว่านั่งเล่นอยู่ที่สวนยางเอาทำไมไม่กลับบ้าน
พี่ชายยังบอกเลยว่าเออเดี๋ยวกลับทีนี้ตอนประมาณแปดโมงกว่า
ก็ยังคุยกันอยู่ยังไม่เป็นอะไรนะผ่านมาเกือบประมาณสิบโมง
มีคนมาบอกน้องสาวบอกว่าเอ้ยรีบไปดูพี่ชายหน่อย
โดนตีท้ายทอยเนี่ยอยู่ในท่อซ่วมเนี่ยทีนี้น้องสาวก็เลยบอกแม่ให้รีบไปดู
ปรากฏพี่ชายเนี่ยบาดเจ็บ แล้วตอนที่ไปถึงเนี่ยพี่ชายก็ยังพอพูดได้นะ
แต่ไม่รู้แล้วว่าตัวคนร้ายคือใครเพราะว่าคนร้ายเนี่ยหนีไปแล้ว
คนร้ายใช้ของแข็งตีที่ไทยทอยพี่ชายหลายครั้ง
คิดว่าพี่ชายเนี่ยเสียชีวิตแล้วแล้วก็มีการขโมยเงินจำนวนนึงของพี่ชายไป
เอาตัวพี่ชายไปทิ้งในท่อซ่วมแล้วเหมือนกับพยายามจะปิดฝาอำพรางค่ะคุณผู้ชม
ขโมยมอเตอร์ไซค์ไปด้วยแต่ปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยยังไม่ตายไง
เลยพยายามตะเกียกตะกายเปิดฝาท่อพยายามที่จะมาร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วมีคนไปเห็นก่อนเนี่ยนะคะซึ่ง วันนี้เนี่ยผู้สื่อข่าวก็ไปตามความคืบหน้า
ผู้กำกับบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าคาดว่าสาเหตุเนี่ยนะน่าจะมาจากเรื่องส่วนตัว
แล้วไม่น่าจะเป็นเรื่องชิงทรัพย์อย่างเดียวคนร้ายเนี่ยอาจจะมีไม่ต่ำกว่าสองคน
แล้วตอนนี้พอทราบกลุ่มคนร้ายที่ก่อเหตุแล้วอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่ม
ที่สำคัญคนร้ายอาจจะเป็นคนใกล้ชิดอาจจะรู้จักกันกับนายอานนท์คนเจ็บ
วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็อาจจะอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ตรงนี้ต้องหาความจริงอีกว่าเรื่องราวทั้งหมดมันเกิดจากอะไร
สาเหตุมันเกิดจากอะไรตำรวจบอกด้วยนะคะอีกวันสองวันน่าจะได้ตัว
ตอนนี้ยังไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้แต่กำลังให้ชุดสืบสวนสภ.เมืองเลยเนี่ย
เร่งลงพื้นที่ตามหาตัวคนร้ายมาดำเนินคดีอยู่นะคะ